สำหรับกรณีที่ตำรวจโกงตำรวจยังจำได้ไหมคะ
สำหรับกรณีของพลตำรวจตรีสุทิพย์ผลิตกุศลทัศน์
คือที่บอกว่ามีการเกณฑ์ตำรวจบอกว่าให้มาเข้าร่วม
โครงการช่วยแก้ไขหนี้สินตำรวจ
ตรงนั้นเนี่ยความเสียหายเนี่ยสองร้อยสี่สิบล้านบาทนะคะ
ตอนนี้เจ้าตัวถูกให้ออกจากราชการไปแล้ว
แต่ว่าล่าสุดพบตรฟันคำสั่งลงมาอีกค่ะ
ให้ออกจากราชการเพิ่มอีกสามนาย
แล้วก็ย้ายอีกสิบห้านายตำแหน่งสูงกันทั้งนั้นเลย
มีการเผยแพร่เอกสารคำสั่ง
ลงนามโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ซึ่งเอกสารก็ระบุไว้ชัดเจนนะคะว่า
เนื่องมาจากพฤติการที่พลตำรวจตรีสุทิพย์ผลิตกุศลทัศน์
รองผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเลยที่ถูกออกจากราชการไปแล้ว

มีการหลอกลวงผู้เสียหายให้เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ที่ตำรวจเป็นหนี้กับสถาบันการเงิน
โดยมีการตกลงกันว่าจะจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนให้ในอัตราที่สูง
สูงที่ว่านี้คือสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่สถาบันการเงินตามกฎหมายกำหนดด้วย
ซึ่งมันถือเป็นความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็เลยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวน
ซึ่งประกอบไปด้วยพลตำรวจตรีบุญลือกอบางยาง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เป็นประธานกรรมการ
และมีนายตำรวจระดับสูงอีกสี่นายเป็นกรรมการ
รวมถึงยังมีคำสั่งเลขที่ ห้าสอง
ข้าราชการออกจากราชการไว้ก่อน
จากกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรง
ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน
โดยคำสั่งนะคะให้พันธ์ตำรวจเอกชัยวุฒิจันสมบูรณ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเลย

ผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเลย
และพันธุ์ตำรวจโทกฤษดานิติพฤษ
สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูทรชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
ให้สามนายนี้ออกจากราชการไว้ก่อน
โดยผู้ที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนั้น
มีสิทธิอุทธรณ์คำสั่งต่อกตรได้ภายใน
สิบ วัน หรือจะฟ้องโต้แย้งคำสั่งโดยให้ทำคำฟ้องเป็นหนังสือต่อศาลปกครองได้ภายใน เก้าสิบ วันนะคะ
รวมถึงมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งค่ะคำสั่งที่ห้าสอง
ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิบห้า นายด้วยกัน
มีพลตำรวจตรีธนาศักดิ์ฤทธิเดชภัยบูลรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
พันธุ์ตำรวจเอกวิทยาทองเหลา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็รายชื่อของนายตำรวจระดับสูงอีก สิบสาม นาย
ซึ่งทั้งหมดนี้ที่ถูกสั่งย้ายเนี่ยจะให้ขาดจากต้นสังกัดด้วยนะคะ